เรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าตีนแมวอารวาสเหลือเกิน
ระเวนลักทรัพย์กลางเมืองนครศรีธรรมราชแทบทุกคืน
ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยฮะเขาบอกว่าฉกทุกอย่าง
ตั้งแต่หน้ากากอนามัยยันเรือรบไม่ใช่ตั้งแต่เหมือนไม้จิ้มฟันยันเรือรบแหละ
เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยก็เอาถังแก๊สก็เอา
ตอนนี้ชาวบ้านหวาดภาวะดังนั้นร้องมาในไทยรัฐช่วยด้วย

ไทยรัฐช่วยด้วย ทำแบบอย่างนี้มันก็ไม่ไหวกันนะ แต่ว่าให้ตำรวจได้ช่วยดูหน่อย
ถ้ามาอย่างนี้ชาวบ้านเขาค้าขายเขาก็หวาดระแวงกันไปหมดอะนะ

ก็โดนไปซิงค์น้ำร้านขนมครกก็แก๊ส
ล่าสุดก็เป็นโต๊ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณชุมชนอนุสรสถานสะพานยาวอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักษัพในร้านค้าและในจุดต่างๆชุมชนเดียวกัน
จากนั้นคนร้ายตระเวนเปิดประตูรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนน
คันไหนลืมล็อกประตูไว้จะเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในรถ
บางคันสูญเสียทรัพย์สินไปเป็นแสน
คืนวันเดียวกันคนร้ายคนเดิมเข้าไปในร้านอาหารหรือค้นทรัพย์สินภายในร้านอย่างใจเย็น
แถมเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เขาวางเอาไว้ในร้านด้วย
ร้านนี้คนร้ายสามารถขโมยเอาอุปกรณ์ที่ทางร้านใช้รับส่งอาหาร
กลุ่มผู้เสียหายบอกว่าแม้ทรัพย์สินที่สูญหายจะไม่มีมูลค่าเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ภาวะอย่างหนัก
เพราะคนแถวนี้ถูกขโมยทรัพย์สินไปแล้วหลายร้าน
ตอนนี้ทำมาหากินต้องภาวะกับโจรอยากให้ตำรวจรีบจับให้ได้โดยเร็ว
สำหรับชุมชนสะพานยาวหรือชุมชนอนุสรณ์สถานสะพานยาว
เป็นชุมชนที่เกิดใหม่ได้ไม่ถึง สามสิบ ปี เป็นย่านธุรกิจการค้าที่เกิดขึ้นใหม่
มีร้านค้าร้านอาหารและร้านบริการจำนวนมาก
ส่วนตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในชุมชนใกล้เคียง
ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชกำลังเร่งติดตามสืบสวนหาตัวคนร้าย
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการให้ชาวบ้านหน่อยนะครับ